สวัสดีครับ
สวัสดีคุณชนะค่ะ สวัสดีครับคุณชิสา
มากัดให้สะบัดกับเราสองคนในคู่กัดสะบัดข่าว
เมื่อวานเราไม่ได้เจอกันนะ โอ้ยเมื่อวานออกสลากินแบ่ง
รัฐบาลเป็นไงบ้าง โอ้ยอย่าถามว่าเป็นยังไงบ้าง ให้ถามว่า
จะทำยังไงให้หายเจ็บช้ำใจดีกว่า
ให้เวลาเยียวยาเราผ่านพ้นไปอีกสักสิบวันก็คงจะดีขึ้น

แต่ขอเป็นคนถูกใจก็พอแล้วนะ

เพราะฉะนั้นส่งข้อความไลน์มาถูกใจพวกเรากันได้
หรือว่าคอมเมนต์ก็ได้ในแต่ละข่าวที่จะเล่าสู่กันฟังนะฮะ

มีเรื่องอะไรให้ได้ติดตามบ้างนั้นไปดูกันเลยในช่วงของ

โอ้โหสาวคนนี้แชร์คลิปว่าโดน

สรุปว่าเป็นตำรวจจริงหรือไม่
ส่วนงานนี้คนขับรถบรรทุกจอดขวางทางเข้าออกศูนย์อาหารแล้วลงไปทำร้ายผู้หญิง
เอ้าเหตุเกิดจากอะไรล่ะเนี่ย
อุบัติเหตุครับคุณผู้ชมครับรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างคันนี้กลับรถดีดี
แล้วโดนชนท้ายเข้าให้เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดๆได้
คู่กัดสะบัดข่าว
คุณผู้ชมเริ่มส่งข้อความไลน์มาบอกว่าคุณชนะอย่าสะกิดสิแผลมันเพิ่งใหม่ๆเมื่อวานนี่เอง
สดร้อนเลยเรื่องของการไม่ถูกรางวัล
งวดนี้วันนี้ติดตามข่าวสารกันครับเรื่องราวของเหตุที่คนร้ายจี้ชิงเงินนะครับ
ที่บริเวณตู้แลกเงินตราต่างประเทศที่ภูเก็ตได้เงินไปกว่าสองแสน

แต่ไปดูเหตุการณ์ตอนที่เขาบุกเข้าไปจี้ชิงทรัพย์ก่อนครับ
โหเนี่ยครับพนักงานที่อยู่ข้างในเนี่ยได้แต่ร้องตะโกนโอ๊ยช่วยด้วยช่วยด้วย
โอ้โหนะเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นในช่วงกลางดึกของวันอาทิตย์ที่สิบสามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
คนร้ายเนี่ยเป็นผู้ชายนะครับรูปร่างผอมสูงสวมหมวกไอ้โม่งไหมพรมสีดำ
แล้วก็ใส่เสื้อฮูตแขนยาวสีดำนุ่งกางเกงขายาวสีดำใส่ถุงมือสีดำด้วย
เรียกว่าดำทั้งตัวเลยบุกเข้าไปแล้วก็ใช้ด้ามปืนเนี่ยทุบกระจกที่ประตูบริเวณด้านหลังตู้รับแลกเปลี่ยนเงินตราระหว่างประเทศของบริษัท
ค่ะ แล้วก็เอื้อมมือเนี่ยไปเปิดประตูก่อนแล้วก็เอาปืนเนี่ยเล็งไปที่นางสาวคนนี้นะครับ
ก็คือนางสาวสวรรคแดงด้วงซึ่งเป็นพนักงานแล้วก็ ขู่เลยว่าเงินอยู่ไหนเอาเงินมาแล้ว อ๋อ
เอามือไปกวาดเงินเกลี้ยงเลยครับที่ได้ไปเนี่ยก็เป็นเงินสกุลต่างประเทศนะครับ
คิดเป็นเงินไทยประมาณสักสองแสนกว่าบาทแล้วเงินสดก็คือเงินสดไทยเงินสดบาทเนี่ยนะฮะ
ประมาณสักสามพันเกือบเกือบสี่พันบาท รวมเงินสดที่คนร้ายชิงทรัพย์เอาไปแล้วเนี่ย เออ
ความเสียหายมันเกิดขึ้นประมาณสักสองแสนสามหมื่นบาทนะครับ เอาไปเป็นปึกเลยอย่างเงี้ยค่ะ
หลังเกิดเหตุตำรวจก็เลยติดตามแกะรอยคนร้ายนะคะจนเมื่อวานเนี้ยคุณผู้ชม
รวบตัวได้แล้วค่ะนายคนนี้แหละชื่อนายเสกสรรวงวิราชอายุยี่สิบปีเท่านั้นเอง
จับได้ที่ห้องเช่าย่านซอยนาในตำบลป่าตองอำเภอกะทู้
จับได้พร้อมกับของกลางอย่างเช่นพวกกระเป๋ารองเท้าเสื้อผ้ามียี่ห้อ
สร้อยทองสร้อยเงินโน้ตบุ๊กอาวุธปืนไทยประดิษฐ์มือถืออีกสองเครื่อง อ่า
รวมถึงธนบัตรรัฐบาลไทยฉบับละหนึ่งพันบาททั้งหมดเก้าสิบหกฉบับนะ เยอะนั้นน่ะ
มีธนบัตรต่างประเทศฉบับละห้าสิบยูโรอีกสามฉบับค่ะ น่าจะเอาเงินบางส่วนไปแลกเป็นเงินไทยด้วยอะ
เอาไปใช้แล้วด้วยค่ะครับอะทางด้านนางสาวสวรรคแดงด้วงอายุสี่สิบห้าปี
พนักงานที่อยู่ในคลิปนั่นแหละคุณผู้ชมครับโอ้โหเขาก็มายังที่สภ.ป่าตองนะ
แล้วเ ธอบอก อีกนะว่า ก็ยัง กลัว นะ ตอนนี้ยังกลัวๆอยู่เลยนะ ใน เมื่อภาษา สแคเบียเป็นภาษาที่ใช้ ออกเสียงไง
จะกล้ากลับไปทำงานไหม เออเจอเหตุการณ์แบบนี้น่ะ
เธอตอบยังไงไปลองฟังดูฮะ หลังจากทราบข่าวว่าวันนี้นะจับผู้ต้องหาที่ก่อเหตุในวันนั้นได้พี่มีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
ดีใจมากเลยค่ะตอนนี้ดีใจแล้วแบบเออ ขอบคุณตำรวจคุณตำรวจทุกทุกท่านทุก หน่วยงานทุกภาคที่แบบจับทำงานได้ไวมากค่ะ
เนี่ยมาขอบคุณตำรวจแต่เธอยืนยันจะกลับไปทำงานที่เดิมอย่างแน่นอน ก็ไม่ลาออกยังทำอาชีพเดิมต่อไปนะคะ
ทีนี้ทางทีมข่าวและตำรวจก็ได้ไปสอบสวนนายเสกสรรนะคะเขาก็รับสารภาพว่าทำจริงเป็นผู้ก่อเหตุตามภาพนี้เลย
แล้วถามว่าเอาเงินไปทำอะไรบอกเลยว่าเอาไปเที่ยวเล่นคุณชนะ ไปเที่ยวที่กระบี
ใช่พอก่อเหตุเสร็จแล้วก็เอาเงินไปซื้อเสื้อผ้าซื้อกระเป๋ารองเท้ามือถือมียี่ห้อ
ใช้จ่ายเสร็จสับค่อยย้อนกลับมาที่ภูเก็ตสุดท้ายถูกจับนี่แหละค่ะ
ย่ามใจมากนะไปเที่ยวเสร็จกลับมาที่ภูเก็ตอีก
คุณผู้ชมครับพนักงานสอบสวนนะครับก็แจ้งข้อหาชิงทรัพย์ผู้อื่น
โดยใช้อาวุธปืนมีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
และตอนนี้ก็ส่งดำเนินคดีต่อไป
สำหรับคดีนี้ผู้ต้องหาปฏิเสธที่จะทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ
แต่เอาล่ะทั้งหมดทั้งมวลหลักฐานภาพจากกล้องวงจรปิดมันมัดตัวค่อนข้างแน่น

จับกลุ่มเรียบร้อยแล้วด้วยเพราะฉะนั้นเตือนนะสำหรับใครที่เป็นพ่อค้าแม่ค้า
ว่าทำอาชีพที่มันเสี่ยงแบบนี้ระมัดระวังกันหน่อย
รวมถึงสาวอย่างเราเนี่ยนะคะคุณ
เวลาจะไปที่ไหนต้องระมัดระวังดูซ้ายดูขวาให้ดี
อาจจะมีคนแปลกหน้าขี่รถตามก็ได้

ขี่รถขึ้นคอนโดจะจอดอยู่แล้ว
แต่เห็นผู้ชายคนหนึ่งขี่ตามมาติดติด

เฮ้ยแต่ตามชิดแบบนี้มันอันตรายและน่ากลัวนะคะ
เนี่ยพี่ดูดิน่ากลัวป่ะแบบโคตรคุกคามอะ

เห็นไหมพี่ดูเห็นไหมพี่เป็นพี่เราควรกลัวไหม
แบบเราตั้งสติจนแจ้งความ
เสร็จกลับมาถึงบ้านเรานอนร้องไห้แบบ
เนี่ยค่ะหลักฐานกล้องวงจรปิด

ผู้เสียหายก็เอามือถือมาถ่ายอีกครั้งหนึ่ง

คือดูจากพฤติกรรมแล้วเนี่ยก็ดูเหมือนตามอย่างชัดเจนนะ
คือตามมาติดติดไม่ลดลาวาสอกเลยอะ

แล้วก็ขับวนขับวนคือยังไม่จอดไง
เพราะเห็นแล้วขับตามมา แต่ลักษณะคือก็ไม่ยอมไปไหนก็ยังตามท้ายอยู่อย่างนี้ ถูก
จนมาแทบจะประกบแบบนี้เลยอะค่ะ
แล้วคลิปนี้นะคะเพจดังเพจอยากดัง

เรื่องราวมันเกิดขึ้นช่วงประมาณตีหนึ่งของวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่เองค่ะ
เพื่อนของเจ้าของคลิปซึ่งเป็นผู้หญิง
กำลังกลับบ้านขับไปที่คอนโดย่านรัชดานะคะ

ที่มีกล่องกล่องอาหารของยี่ห้อหนึ่ง

ใช่ขับตามมาแล้วก็อ้างกับรอปภว่าเดี๋ยวจะมาส่งของอ่า
จากนั้นก็ขี่รถตามเธอขึ้นไปถึงลานจอดรถนะคะ

ผู้หญิงรู้สึกแล้วว่าเอ้ยไม่ปลอดภัยแล้วแบบนี้
ทำไมขับติดขับประชิดกันแบบนี้
เธอก็เลยขับวนลงไปด้านล่างตรงป้อมยามทางเข้า

ก็เหมือนกับประมาณว่าลองดูซิเขาจะขับตามเราจริงหรือเปล่า

สุดท้ายเธอไม่ไหวแล้วเอาจอดรถแล้วถามเลย
เปิดกระจกถามเลยเอาให้ขับมาข้างนะ
แล้วก็ถามไปว่าตามมาทำไม

บอกโอ้ตามตามตามหาหัวใจทุย

ไม่ใช่คือเรื่องของเรื่องพอถามว่าตามมาทำไม
ชายคนนั้นเขาอ้างว่าเป็นตำรวจ

เอางี้เธอไม่เชื่อหรอกตำรวจจริงหรือเปล่า
เธอบอกว่าขอดูบัตรหน่อยซิถ้าเป็นตำรวจ

แล้วก็มีลักษณะผู้ชายคนนั้นนะ
ลักษณะเหมือนคนเมาเพราะเธอบอกได้กลิ่น

แรง เหมือนเป็น กลิ่นแอลกอฮอล์ โอ้โ ห ค่ะ
อย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับคือเราดูไปดูมา
มันก็สังเกตได้อย่างหนึ่งนะคือผู้ชายคนนี้
สวมเสื้อคลุมคล้ายของตำรวจนั่นแหละ
เธอนะครับผู้เสียหายเนี่ย

บอกว่าสรุปแล้วเป็นตำรวจจริง

แต่อย่างนี้ครับเขาอ้างว่า
ตำรวจคนนี้ขี่รถตามเนี่ย
ก็คือจะมาตามจับคนร้ายแต่เราก็ไม่รู้มันจริงหรือเปล่า
เพราะลักษณะการขับขี่มันขับมาด้วยความแบบว่าคุกคามและ อีกอย่างหนึ่งคือสภาพเมาแบบเนี้ยจะไปเออ
ทำงานจับคนร้ายยังไง แล้วล่าสุดเป็นไง ฮะ มีหลายคำถามจากเหตุการณ์นี้เลยนะคะ แล้ว สุดท้ายเนี่ยคือตำรวจนายนี้ยอมรับนะคะว่าเป็นคนตามจริงอะแล้วก็ขอโทษนะคะอ้างบอกว่าเมามาก

แต่ก็ยังขับรถมาได้ขนาดนี้นะคะ
ส่วนตัวเธอและเพื่อนเองบอกโอ้โหแบบนี้รู้สึกไม่ปลอดภัย
ยังไงขอแจ้งความไว้ที่โรงพักไว้ก่อนแล้วกัน
เออแล้วยิ่งเป็นผู้หญิงคนเดียวด้วยนะใช่ขับรถมาคนเดียวเนี่ยน่าอันตรายนะครับ

มีคนขับรถบรรทุกเนี่ยเอารถไปจอดขวางทางเข้าออกของศูนย์อาหาร

จอดอย่างเดียวไม่พอลงไปเนี่ยไปทำร้ายผู้หญิงด้วยครับ

มา ไหน

โอ้
เนี่ยครับไปทำร้ายผู้หญิงเขาเลยอะครับ
นี่เห็นไหมนาทีที่มาจอดขวางไว้แบบนี้
โอ้โหรถใหญ่ด้วยนะครับผม
อะเรื่องของเรื่องคลิปที่เราเห็นอยู่เนี่ย
นายมนตรีเกตจรัสนะครับเขาเนี่ยเป็นผู้จัดการศูนย์อาหาร
ในบริเวณตรงนี้คือหมู่สี่ตำบลบ้านสร้างอำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรี
เอาไปโพสต์ในเฟซบุ๊กเลยเป็นเหตุการณ์เมื่อช่วงเจ็ดโมงเย็นของเมื่อวานนี้นะครับ
มีคนขับรถบรรทุกส่งของโรงงานแห่งหนึ่ง
จอดรถเนี่ยนะฮะเอาไว้ปิดทางเข้าออกศูนย์อาหาร
แล้วก็เดินเข้าไปทำร้ายร่างกายผู้หญิง
ช่วงเย็นน่ะนะคะก็ไปช่วงนั้นคนน่าจะพอเยอะพอสมควรแหละ
มีพนักงานในร้านอยู่สองคนก็ผู้หญิงนี่แหละ
เอาไปถึงยังไงไปทำร้ายเพื่อนร่วมงานของแฟนก่อน

แล้วก็ไปยืนด่าผู้จัดการศูนย์อาหาร
โอ้โหบอกว่าไม่ต้องมายุ่งไม่ต้องมายุ่งเรื่องของผัวเมียเขา
เอ้าอย่างนี้แล้วผู้จัดการศูนย์อาหารแห่งนี้

เห็นผู้ชายคนนี้ขับรถบรรทุกมา
แล้วก็มาบีบคอแฟนสาว
ทีนี้เขาเห็นอย่างนี้เขาก็เลยบอกให้หยุดถูกไหม
ผู้ชายคนนี้เห็นท่าไม่ดีก็เลยรีบขับรถออกไป
ท้ายที่สุดนะคุณผู้ชมตอนนี้ค่ะ
พนักงานทั้งสองคนก็ไปแจ้งความกับตำรวจสพบ้านสร้างแล้วนะคะ

เพื่อนร่วมงานก็คือนางสาวนิตยาพลสิริคำดีอายุสามสิบสองปี

เขาบอกว่าสาเหตุของการทะเลาะกันครั้งนี้มาจากความหึงหวง
คือผู้ก่อเหตุเขาบอกว่าเห็นแฟนเนี่ยได้รับดอกไม้ในวันวาเลนไทน์
แล้วก็เข้าใจผิดว่าเฮ้ยไอ้ดอกกุหลาบนี่มันยังไง

ดอกไม้ที่เธอได้ก็มาจากการแลกเปลี่ยนในกลุ่มเพื่อนร่วมงาน
ก็เลยตบหน้าไปแบบนั้นนะคุณผู้ชม ตบหน้าทั้งเพื่อนร่วมงานของแฟน

โอ้โหนะคะเอาไปฟังเสียงเพื่อนร่วมงานหน่อยละกันค่ะ
เขาเข้าใจว่าเราออกหน้าแทน
เหมือนกับว่ามีคนอื่นเอาโทรศัพท์มาให้แฟนเขา

แต่เรามาออกหน้าแทนอะไรอย่างนี้
ในความคิดของเราน่าจะเป็นประมาณนี้
แต่คือเขาก็ถามเราก็เลยบอกไปว่า

เออ เราอะคือใช้คำว่ากูเพราะว่าเขาเป็นลูกน้อง
เออกูเป็นคนซื้อให้มันเองมีปัญหาอะไรไหม
คราวนี้มันก็วางสายแล้วมันก็ขี่รถสักพักหนึ่ง
เห็นมันขี่รถเข้ามาวางสายแล้วก็โทรมาอีกรอบ
มันก็ขี่รถเข้ามาแล้วมันก็เดินจากมุมมุมทางเข้า
มุมทางเข้าเข้ามาแล้วก็พุ่งประเด็นมาหาเราเลย
พอเกิดเหตุแบบนี้อยากรู้จากตัวของผู้หญิงเลยละกัน

แฟนของผู้ก่อเหตุคนนี้ครับนางสาวสาวิตรี
วันประเวทอายุสามสิบเอ็ดปีเปิดเผยนะครับ
ว่าตนเองเนี่ย กินอยู่กับคนขับรถบรรทุกคนนี้ที่มาก่อเหตุเนี่ยสี่ปีแล้วแต่ครึ่งปีหลังระหองระแหงทะเลาะกันบ่อยส่วนเพื่อนร่วมงานดันมาโดนลูกหลงไปอีกโอ้ขณะ
อธิบายแล้วก็ไม่ฟัง เธอบอกแบบนี้เลยยื่นคำขาด ค่ะ
ต่อจากนี้ทางใครทางมันจะแยกทางกับแฟนคนนี้
เพราะว่าทำเกินกว่าเหตุทำร้ายผู้หญิงแบบนี้

แล้วจุดแตกหักที่เขาลงมาทำร้ายเนี่ยมัน
เกิดจากอะไร ก็เกิดจากคือเหมือน อารมณ์ชั่ววูบ
ที่เขาเหมือนหึงหวงอะไรแบบเนี้ย

ตำรวจพบว่าผู้ก่อเหตุนายสุรพงศ์โฮมโยอายุสามสิบปี
คนนี้เนี่ยมีคดีก่อนหน้านี้ด้วยนะ
ก็คือคดีเกี่ยวกับการทำร้ายร่างกาย
โดยทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายด้วยนะ
แล้วคดีนั้นยังอยู่ในขั้นตอนการต่อสู้กันในชั้นศาล

เออตำรวจก็ต้องเร่งติดตามตัวจับกลุ่มมา
ดำเนินคดีต่อไปกันอีกนะคะ

คนงานเนี่ยขับลงสะพานปรากฏว่ายางด้านหน้ามันแตกคุณผู้ชม
รถก็เลยพุ่งชนไปที่ร้านวัสดุก่อสร้างมีคนบาดเจ็บด้วยค่ะ
ไม่ใช่ อีกนิดนึง เนี่ยมาละ ชนฟุตบาทไอ้ชนเกาะกลาง โอ้ยคุณคะ

แล้วมีสะเก็ดไฟด้วยคุณผู้ชมต้องมาเร็วมาแรงมากมาก
นั่นดิ แล้วทั้งคนทั้งหมาแทบจะวิ่งหนีไม่ทันนะคะ โอ้โหใครจะอยู่ล่ะครับ
เนี่ยคุณผู้ชมดูจากวงจรปิดนี่เห็นชัดเจนเลยค่ะมาแล้วค่ะมาแล้วพุ่งชน
เนี่ยจุดนี้นะคะคือบริเวณร้านขายวัสดุก่อสร้าง
ริมถนนสายอ่อนนุษย์เทพราชหมู่ห้าตำบลเปรงอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
กล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์ได้ชัดเจนเลยนะคะท้ายที่สุดคนในรถได้รับบาดเจ็บไปทั้งหมดห้าคน
ไงสาเหตุนะครับนายศักดาปานศรีบอกว่า
ขับรถพาคนงานห้าคนมาจากย่านลาดกระบังนะครับกำลังจะไปชนบุรี
พอมาถึงที่เกิดเหตุช่วงลงสะพานยางข้างซ้ายล้อหน้ามันเกิดแตก
ทำให้รถเนี่ยเสียหลักพุ่งชนเกาะกลางก่อนที่จะพุ่งเข้าร้านข้างทางตามภาพวงจรปิดเลย
คุณผู้ชมไปถามเจ้าของร้านวัสดุก่อสร้างกันบ้างก็คือนายสมควรนะ
นายสมควรบอกว่าแขวงการทางก่อสร้างถนนป้องกันน้ำท่วมสูงเกินเหตุเนี่ยคือสูงจากเดิมเกือบสองเมตร
แล้วมีการขยายถนน จากสองเลนเป็น สี่เลน จนกระทั่งว่ามันขยาย มาติด กับร้าน ค้าค่ะ ผมยังไม่เคยเห็นประเทศไหนเขา ยกถนนหนีน้ำท่วม
ทีนี้ทางเจ้าของร้านเขาเคยขออนุญาตสร้างกำแพงกั้นหน่อย
กั้นไว้กลัวจะเกิดอุบัติเหตุแต่ถูกห้ามเพราะผิดกฎหมาย
อันนี้ก็เป็นข้อมูลจากนายสมควรไปฟังเสียงหน่อยแล้วกันค่ะ
สิ่งที่เฮียกลัวมันก็เกิดขึ้นจริง
ใช่แล้วผมถามว่าเฮ้ย อันตรายขนาดนี้
ผมจะเอาท่อซีเมนหล่อปูนเนี่ยตั้งเพื่อกันอุบัติเหตุได้ไหม
กรมทางบอกไม่ได้ผิดกฎหมายมาตั้งบนฟุตบาทอย่างนี้ไม่ได้

เมื่อวานวันวันซืนนี้ รถเทรลเลอร์พุ่งลงไปข้างทาง
โอ้โหคือถ้าฟังจากทางเจ้าของร้านนี่ก็แสดงว่ามันเหมือนจะว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยครั้ง

แต่เห็นสภาพรถแล้วเนี่ยบาดเจ็บก็ถือว่าโชคดีมากแล้วนะไม่เสียชีวิตไปอะนะ
ยาเสพติดเป็นเหตุแท้มีชายคนหนึ่งนะครับ
เสพยามาฮะสุดท้ายเสื้อผ้าก็ไม่ใส่เหลือกางเกงตัวเดียว
แล้วมาอารวาสข้างถนนมีผู้เสียหายด้วยครับ
ดูภาพไปคุณผู้ชมมันร้อนหรือยังไง

เหลือแต่กางเกงขาสั้นตัวเดียวผมไม่แน่ใจกางเกงในหรือเปล่า

ตอนนี้มันกลายเป็นกางเกงนอกแล้วค่ะเพราะว่ามันมองเห็นนะคะ
ติต้องเก็บไว้ข้างในตอนนี้เอามาโชว์ซะแล้ว

นี่ครับคุณผู้ชมครับผู้ชายคนนี้เขาคลุ้มคลั่ง

บริเวณสายสามสามเจ็ดหกบ้านฉางยายร้านในอำเภอ

ชายคนนี้ท่าทางไม่ดีแล้วล่ะ

โวยวายอารบาสแล้วก็ไล่ถีบรถที่วิ่งผ่านไปผ่านมาแถวนั้นด้วย
ในคลิปจะเห็นนะมีรถจักรยานล้มอยู่

เอาไปทุบเอาไปคว่างใส่รถคันสีขาวคันหนึ่ง
ใช่เพราะว่าชาวบ้านเขาไปแจ้งตำรวจสพบ้านฉางให้มาจับไง
เพราะเห็นแบบนี้กลัวว่าจะเป็นอันตรายต่อคนอื่น
ตำรวจก็ล็อกตัวเอาไว้ได้แล้วก็ถามไง
แต่พอถามก็พูดจาไม่รู้เรื่องคุณชนะ
แบบนี้ต้องควบคุมตัวไปที่สพบ้านฉางนะครับ

เอาไปถามคนที่รถเขาเสียหายหน่อยสิ
นางสาวสุภาวันบุญล่าอายุยี่สิบแปดปี

ถีบรถแล้วก็เหมือนกับว่าทุ่มรถจักรยานใส่ด้วยนะ

เธอบอกว่าขับรถจะไปทำงาน
พอมาถึงที่เกิดเหตุไปเจอชายคนนี้

เขาบอกว่าตอนแรกเจอเนี่ยเหมือนปั่นจักรยานมา

โถต้องพูดอย่างบ้านเลยนะ

เธอบอกว่าได้รับความเสียหายแบบนี้
ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐานนะครับ
ท้ายที่สุดผู้ชายคนนี้ก็สารภาพนะ

แล้วก็กำลังจะเดินไปหาญาติแหละนะคะ

ผู้หญิงคนหนึ่งตายแล้ว

แล้วมากินใบไม้ใบย่าแบบนี้ค่ะ
แล้วก็มีอาการแปลกจนญาติเนี่ยบอกว่า

แอนทำอะไร

เรามันกินไม่ได้อะ อืม

เพราะว่าเออเป็นอะไรก็ไม่รู้

ไม่แปลกหรอกกินใบก็คนพลังใบเยอะแยะ

แต่ใบที่เห็นมันก็เป็นใบไม้ทั่วไปนี่ไง

คุณแม่ของเธอเป็นคนถ่ายไว้เองนะคะ

แล้วเด็ดใบใบที่ว่าคือใบต้นมะปราง

ใช่บางวันไม่ได้แค่กินมะพร้าวใบไม้นะ

แล้วเป็นแบบนี้มานานถึงยี่สิบหกปีนะคุณชนะ
เอาไปถามนาง
ธันวรรณอายุหกสิบสามปี
แม่ของนางสาวแอนนั่นแหละบอกว่าตอนลูกสาวอายุสิบแปด
มีเหตุการณ์แปลกประหลาดเกิดขึ้นลูกสาวป่วยหนัก

ส่งไปโรงพยาบาลอุทัยธานีรักษาอยู่สามเดือน

สุดท้ายหมอบอกว่าถ้าถอดเครื่องช่วยหายใจ

สุดท้ายครอบครัวตัดสินใจอะงั้นถอดก็ได้คุณหมอ

แล้วก็นำร่างของลูกสาวเนี่ยกลับมา

โรงศพเตรียมจัดงานเอาไว้รอแล้ว
แต่คุณผู้ชม ปฏิหาร หรือเปล่าลูกสาวเนี่ยฟื้นกลับขึ้นมาอาการเป็นไงบ้างครับตอนนี้
แล้วก็รักษาตัวอยู่ที่บ้านจนมีชีวิตอยู่จนถึงปัจจุบันเนี่ย
คือภาษาชาวบ้านเขาบอกกันว่าตายแล้วฟื้น

หลังจากใช้ชีวิตไปสักพัก
เริ่มมีอาการแปลกคล้ายถูกผีเข้าลงไปนอนชักกับพื้น
ร้องกรี๊ดแลบลิ้นปลิ้นตาใส่บ้าง
บางครั้งไปกินใบไม้หลังบ้าน
อ้างว่าเป็นเจ้าที่ปู่โสมเฝ้าทรัพย์ที่อยู่บริเวณนี้มาก่อน
แต่สารถูกลื้อไปแล้วอยากกินหมากไม่มีหมากกินก็เลย
ไปกินใบไม้ใบมะปรางแทน อุ้ยเขาว่าอย่างนั้นนะร่างทรงบอกว่าลูกสาวของเธอคนนี้ โอ้จริงเหรอคะ แล้วร่างทรงว่าไงอะ
สัมภเวษีสิงร่างจึงเป็นแบบนี้และที่
ดินบริเวณดังกล่าวเนี่ยเป็นป่าช้าเก่าก็ทำให้มีคนตายไงมีคนตายลักษณะเป็นสัมภเวสีมาสิงร่างเธอครอบครัวได้ยินทางร่าง

ปกติถ้าหมอปลาเจอสิ่งที่แบบลี้ลับแล้วก็จะผมแห่ผมแห่
ผัสอะไรไม่ได้เลยอะงั้นไม่เป็นไร
อดินมีการบอกว่า คุยกับนักข่าว ให้ลองกินเลย นี่นี่เอาให้นักข่าวของเรากินนะ นักข่าวบอกโอ้ยใบนี้ผมไม่กินนะครับ เออถ้าเป็นใบอื่นนะว่าไปอย่าง ผมไม่ชอบใบนี้ผมชอบใบอื่น เนี่ยเนี่ยหมอปลาก็เด็ด
ข่าวลองกินกันทุกสำนักเลยนะ แต่ทุกคนก็ไม่มีอาการอะไรอะ ค่ะ เออเออ เออนี่นักข่าวเราก็ยอมกินนะเนี่ย ผ่านไปสิบนาทีโดยประมาณนะคุณอยู่ๆ สิบนาทีผ่านไปนางสาวแอนมีอาการ คล้ายถูกผีเข้าแล้ว ใช่
ยังไงนางสาวแอนนี่นี่เขากินกันอย่างนี้คุณนักข่าวกินให้ดูเลยแต่ลักษณะเหมือนไม่

เพราะว่า เพราะว่าลักษณะการพูดจาแปลกไปไม่เหมือนเดิมพูดเหมือนผู้ชายอายุเจ็ดสิบ
ลักษณะเหมือนเป็นปู่โสเฝ้าทรัพย์ อะ นักข่าวเห็นโอกาสดีแล้ว
ไหนปู่โสมมาขอสัมภาษณ์ปู่โสมเลยครับ
ชื่อพี่อะไรคะ เป็นผู้หญิงผู้ชายคะ ผู้ชายครับ ค่ะ ผู้ชาย ผู้ชายอายุเท่า
เจ็ดสิบครับ ครับ อืมอยู่แถวนี้เหรอครับ
สวัสดีครับ อยู่ตรงนี้ครับ อยู่ตรงไหนคะอยู่ตรงไหนครับ ตรงไหน
ไหนคะ มันเป็นสารนี้ครับเขาเอาถอยมาแล้วครับ
อยู่มานานยังเอ่ย อ๋อศาลปู่โสมเฝ้าทรัพย์ นานแล้วครับ
นั้นน่ะเหรอครับ อ๋อผม ปู่สมสฟครับ ชื่อชื่ออะไรคะชื่อสาร
ปู่สวมเฝ้าทรัพย์ แล้วทำแล้วแล้วทำไมเขาเอาศาลเราออกแล้ว
เราไม่ไม่ไปอะ ตอนตอนแรกมีจริงๆทีนี้เขาให้ทุบ
ยกไปหมดแล้ว แล้วปัจจุบันนี้ไปอยู่ตรงไหนถ้าเกิด
พี่แอนใส่พระถ้าพี่แอนใส่พระจะอยู่ตรงไหนจ๊ะ ก็อยู่แถวนี้นะครับ
โอ้โหเป็นไง ลงท้ายด้วยครับด้วยครับด้วยครับ
เป็นผู้ชายไปซะแล้ว เออเอาแต่อย่างนี้คุยไปสักพัก
นางสาวแอนคนนี้กลับมีอาการปกติ หมอปลาบอกเอางี้ ค่ะ
เดินไปดูจอมปลวกกันดีกว่าครอบครัวเขาเชื่อดิว่าตรงเนี้ย
มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ แต่พอไปถึงยังไงหมอปลาคว้าจอบมา
ทุบมาทุบแล้วก็กินพญาปลวกเลยเนี่ยพญาปลวกใหญ่ใหญ่
คุณผู้ชมหมอปลายกขึ้นมา เอาเข้าปากทันทีโอ้โหท่ามกลางสายตา

ไม่มีอะไรก็แค่พญาปลวก

หมอปลาเนี่ยเขาพิเศษของเขาจริงนะ

หมอปลาก็วิเคราะห์ว่าน่าจะเป็นเรื่องของความเครียด

ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว

ฝากเตือนเรื่องของอุบัติเหตุกันหน่อยนะฮะ
จะยูเทิร์นกลับรถก็ต้องระวังเช่นเดียวกัน
ขับรถทางตรงต้องไม่ประมาท
ต้องระวังเช่นเดียวกันเพราะว่าถ้าไม่ระวัง
อุบัติเหตุมันก็จะเกิดขึ้นครับ

ยังไม่ได้บอกว่าใครผิดใครถูกนะ

ภาพันธ์ที่ผ่านมาภาพจากกล้องหน้ารถคันหนึ่ง

คันที่เกิดอุบัติเหตุนั่นแหละครับคุณผู้ชมครับ
ก็มาด้วยความเร็วระดับหนึ่งนะพอมาเจอตรงจุดที่ยูเทิร์น
ล้อพ่วงข้างครับยูเทิร์นมาแบบนี้แล้วรถมันเพิ่งยูเทิร์น
ความเร็วมันยังทำไม่ได้ใช่มันก็ต้องไปแบบชะลอแบบนี้
แล้วรถมาเร็วก็เลยชนเข้าเต็มเต็มแบบนี้นะแล้วคนขับขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง
ไม่ใส่หมวกกันน็อกด้วยก็อาจจะเจ็บพอสมควรก็ถือว่าเตือนกันแล้วกันคุณผู้ชม
จะกลับรถก็ต้องระมัดระวังทางที่เขามาทางตรงคนที่จะขับรถก็ต้องชะลอความเร็วกันด้วยนะคะ
ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามเราจนถึงช่วงท้ายของรายการและทุกข้อความที่ส่งมา
ใช่ค่ะเรามีภาพปิดท้ายน่ารักให้ดูกันเด็กสองคนนี้คนหนึ่งเป็นผู้หญิงเขาทำอะไรน่ารักทีเดียวต้องรอดูค่ะ
รายการต่อไปข่าวเย็นไทยรัฐรออยู่ช่วงนี้หมดเวลาลาไปแล้วสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
ย
สวัสดีค่ะ